หลวงพ่อแดงเป็นพระชื่อดังที่จังหวัดนครนายกนะครับ
เนื่องจากว่าหลังจากมรณภาพแล้วร่างกายไม่เน่าเปื่อย
จนมีคนเรียกว่าหลวงพ่อแดงร่างเป็นหิน
แต่ว่าที่เป็นปัญหาก็คือการแย่งชิงร่างของหลวงพ่อ
ระหว่างพระที่เป็นลูกชายสองรูป
ล่าสุดก็ได้พาพวกขโมยร่างออกจากวัดใหม่บำเพ็ญผล

ขณะที่พระพี่ชายก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจนครนายก

ก่อนที่จะปรึกษาญาติโยมทำพิธีชาปนกิจ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์กลุ่มคนร้าย
เข้าไปขโมยศพหลวงพ่อแดงร่างเป็นหิน
ภายในวัดใหม่บำเพ็ญผลหรือวัดท่าแหจังหวัดนครนายก

ถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
พระครูวินัยทรจารุธรรมโมหรือพระเที่ยงโชติกุล
ลูกชายหลวงพ่อแดงเป็นผู้ดูแลบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นน้องชายชื่อพระธนาชัยโชติโก
อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์และน้องสาว
ซึ่งเป็นลูกของหลวงพ่อแดงอีกคน
รวมทั้งชายสูงวัยผู้ร่วมก่อเหตุ
การขโมยร่างหลวงพ่อแดงครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
หลังเคยตกเป็นข่าวดังเมื่อปี สองพัน
ในตอนนั้นผู้ก่อเหตุคือพระธนาชัยเช่นกัน
แต่ตำรวจสามารถนำร่างกลับมาไว้อย่างวัดได้
และเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพัน
สารจังหวัดนครนายกมีคำสั่งยกฟ้อง
กรณีพระธนาชัยโชติโกได้ขออำนาจศาลเป็นผู้จัดการมรดก
เนื่องจากศาลเห็นว่าบุตรไม่มีสิทธิ์ครอบครองร่างหลวงพ่อแดงได้
และเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาพระธ
ชัยได้ขอร่างหลวงพ่อแดงอีกครั้ง แต่พระครูวินัยทรปฏิเสธ เนื่องจากร่างเป็นของวัด หากยกให้จะมีความผิดตามกฎหมาย
ล่าสุดตำรวจได้ขออนุมัติหมายจับจากศาลแล้ว
พร้อมเตรียมประสานตำรวจจังหวัดเพชรบูรณ์
ติดตามร่างหลวงพ่อแดงกลับคืนมา

จะมีการพูดคุยกับชาวบ้านและคณะกรรมการวัด
หากเห็นว่าจะชาปนกิจศพหลวงพ่อแดงก็ไม่ขัดข้อง คือเป็นของอยู่ในวัดหลวงพ่อก็ต้องทำตามหน้าที่ นะ แต่กลัวทางวัดเสียหายและอย่าง อย่างสมภารเขาก็จะต้องเสียหายด้วยเพราะเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อแม่พ่อวัดถ้าว่างั้นเถอะ
ขณะที่นายสำรวจเทียนงามวัยยาวัชกรวัดท่าแหกล่าวว่า
พระธนาชัยได้สร้างสถานที่แห่งหนึ่ง
ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
จากเงินบริจาคของชาวบ้านหลายล้านบาท
โดยอ้างว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะนำร่างหลวงพ่อแดงไปไว้
น่าจะเป็นสาเหตุของการขโมยร่างหลวงพ่อแดงในครั้งนี้
ของเขาเอง ปลูกเป็นเรียกว่าสำนักสงฆ์หรืออะไร อันนี้เราไม่เข้าใจเขาก็ไปไว้ในที่เขาเองอะ แล้วก็ไปได้เงินบริจาคจากชาวบ้านมาสร้าง เป็นราคาหลายๆล้านนะไม่ใช่ว่านิดหน่อยนะ
ชาวบ้านที่เขาเอาเงินมานำมาให้เนี่ย ก็สร้างนู่นสร้างนี่ก็มาอ้างว่าจะเอาหลวงพ่อเนี่ย ไปเขาเห็น
โชว์ก็เห็น หลวงพ่อแดงอภิโชโตมีชื่อเดิมว่านายแดงโชติกุล
เกิดเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ปี สองพัน
ที่บ้านท่าแหตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายก

ขณะจำพรรษาที่วัดท่าแหได้รับการขนานนามจากสิทธิ์ว่า

เนื่องจากทำการรักษาโรคด้วยสมุนไพรและการทำนายทายทัก
ก่อนจะมรณภาพลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพัน
รวมอายุ แปดสิบหก ปี สามสิบหก พันศา
จึงทำการเก็บรักษาร่างไว้โดยที่ไม่เน่าไม่เปื่อย
เป็นที่เคารพกราบไหว้บูชาของชาวบ้าน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน